ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้แทบช็อก

ก้มไปกับพี่ด้วยสิก้มไปจะหยิบ

ผู้ชมมันอยู่ข้างคอมเพรสเซอร์แอร์

เคยเห็นแต่งูอื่นเกี้ยวกันพันกันแบบนี้นะครับ

เอาออกโอเค มีคาถาไหมอะ มีเจองูจงอางอะโอมจงอางนะ
จงเงย อืมเมื่อกี้มันเงยจริงๆด้วย คือตอนมันเกี้ยวกัน เออ
เนี่ยเขาถ่ายไม่ทันแต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นตอนที่จับงูแล้ว
เกี้ยวผ่าราศีอย่างนี้เหรอ เออนั่นแหละมันฤดูมันอะ
จริงเหรอ มันเกี้ยวกันยังไงอะพี่ เบิร์ต เออใช่ไม่ สังเกตเหรอว่าเราอ่านข่าวแบบนี้หลายครั้งแล้ว
แต่จะเป็นงูอื่นมันจะพันกันเป็นขดแบบนี้
นี้ ใช่นะครับเรียกว่าเกี้ยวแล้วกันนะฮะ นั่นเรียกว่าเกี้ยว
เอาสิบเอกนัทพลเสืองามเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยพี่เขาเป็นทีมงานอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์
กับเพื่อนกู้ภัยสว่างสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรีครับ
ไปจับงูจงอางตัวใหญ่เลยมันเลื้อยเข้าไปเกี้ยวกันนะฮะ
ในบ้านของนายกำไรเสนาอายุสามสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่นะแปดสิบเอ็ดทับหนึ่งเจ็ด
คือต้องช่วยลื้อของกันออกมาถึงจะเจอพี่เขา
เนี่ยนะฮะเพราะมันอยู่ใต้นะครับ

เลื้อยเข้าไปซ่อนตัวอยู่นะครับ

ตัวแรกมันตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ
มันเลื้อยอยู่ข้างกล่องกระดาษมุมห้อง

ไม่ไกลจากไอ้คอมเพสเซอร์เก่า
พักเดียวก็เอาตะขอคล้องออกมาแบบนี้ครับใช้มือดึงหางมันออกมา
แล้วก็เอาไปนะครับในที่โล่งแบบนี้แล้วก็ทำพิธีท่องยังไงนะปุ้ย
ท่องยังไงนะ โอมจงอ้างนะจงเงย
นี่มันเงยเลยเห็นไหมคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปท่องตามเวลาเจอนะ
ฉันพูดเล่นนะ อันนี้ดิฉันพูดเล่นนะอีก
จงเงยแล้วก็แบบไม่ได้นะลูกนะ
สักสี่เมตร สี่เมตรไหม
เกือบถูกสามเมตรกว่านะ
แล้วก็จับให้มันเลื้อยลงถังพลาสติกที่อยู่ด้านหลังพี่เขาน่ะ

ช่างไปซูมนะ เฮ้ยเข้าไปแล้ว เออนะฮะ เออเอา
ก็เอาตะขอเกี่ยวออกมาอีกนะฮะแล้วเอามาด้านนอก
พบว่างูตัวที่สองตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็กนะฮะนี่ตัวเล็กกว่าโอ้โหนี่เล็กแล้วเหรอ
โอ้โหเล็กของพี่แล้วนะเออเนี่ยฮะตัวที่สองออกมาก็ให้มันไปเลื้อยอยู่ด้วยกัน
ในในถังพลาสติกอีก ไม่รู้ในข่าวไม่ได้บอก แล้วมันออกมาเกี้ยวกันอีกไหม
เกี่ยวในถัง เออนะเดี๋ยวถังน่าจะคนละใบเมื่อกี้เมื่อกี้สีดำ
สีนี้เออมันก็เลยเข้าไปเนอะ นะฮะเอาพี่กำไรเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าก่อนเจองูนะเขาก้มลงไปเอาสายไฟที่ห้องเก็บของ
จะเอาไปต่อไฟในสวนทุเรียนเนี่ยฮะพี่กำไร โอ้โหเห็นมันสองตัวกำลังเกี้ยวกันอยู่เลย
เลื้อยพันกันอยู่ใต้คอมเพสเซอร์แอร์นะครับชูคอแผ่แม่เบี้ยตอนแรกจะฉกใส่ด้วย
พี่ก็วิ่งหนีเลยเอาตัวรอดก่อนแล้วบอกคนในบ้านระวังระวังนะ
แล้วพี่เขาก็แจ้งกู้ภัยเขาบอกเลยบอกว่าไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นกับตาที่งูมันเกี้ยวกันแบบนี้นะฮะ
เพราะดีที่ไปเจอซะก่อนนะครับ ที่คนจับเขาเก่งนะ
ตัวใหญ่มากเลยอะงูจงอางแล้วพิษมันเยอะด้วยนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะไอ้คาถาที่เราท่องเล่นๆเมื่อกี้ ไม่ได้
ไม่ได้เจองูไม่ว่างูอะไรก็ตาม ครับ
อย่าไปยุ่งไกลมาเรียกพี่กู้ภัยเขา ใช่ครับ
ไม่ใช่เด็กดูข่าวแล้วก็มาไอ้พี่โรสลินบอกว่า
จงงาง นะ จงเอ่ย ไม่ใช่นะ หยอกกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่หยอกหยอกเมื่อกี้หยอกลูก